ชาวคอนโดเนี่ยโอ้โหสะดุ้ง
แล้วก็หนีตายออกมาจากห้องเลยนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณสักตีห้าครึ่งเนี่ยฮะ

ปรากฏว่าสิ่งที่พังถล่มลงมามันคือกันศาสตร์

แต่เป็นกันศาสตร์ปูนหรือว่ากันศาสตร์คอนกรีตคุณ

กันศาสตร์ตรงนี้มัน เป็นกันศาสตร์ระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะครับ
พังถล่มลงมาจนห้องชั้นหนึ่งถูกปูนเหล่านี้ปิดทางเข้าทางออกไว้

เห็นช่องเห็นรูต้องมุดต้องคลานต่ำออกมาเลย
เพราะกลัวว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้อาคารถล่ม
ใช่คือเอาชีวิตรอดก่อนแล้วอาคารนี้
ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะมันเป็นอาคารสูงเก้าชั้น
ครับนี่แหละฮะเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่นะครับ
ดับเพลิงกู้ชีพกู้ภัยตำรวจได้รับแจ้ง
อาคารที่พักอาศัยคอนโดนิรันดิเรสซิเดนต์
ภายในซอยสุภาพงศ์หนึ่งถนนศรีนครินทร์สี่สิบสอง
แขวงหนองบอนเขตประเวทกรุงเทพนะครับ
เป็นอาคารเก้าชั้นอันนี้เป็นหนึ่งในสิบสองอาคารนะคุณ

คือคอนโดตรงนี้โอ้โหมีหลายอาคารนะสิบสองอาคาร
แต่ว่าอาคารที่จุดเกิดเหตุเนี่ย
ไอ้กันศาสตร์ปูนหรือกันศาสตร์คอนกรีต
มันพังถล่มลงมาในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
ก็เป็นกันศาสตร์ระหว่างชั้นหนึ่งและชั้นสอง
เหตุการณ์นี้ยังโชคดีไม่มีคนได้รับบาดเจ็บนะครับ

ไม่อนุญาตให้ใครเข้าในอาคาร
จากเกรงว่าจะได้รับอันตรายนะครับ
จากการสอบถามนายพิเชษคำมาเครือ
ผู้พักอาศัยอยู่บริเวณชั้นหนึ่งของอาคาร

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณตีห้าครึ่ง
เช้ามืดเลยผมก็นอนหลับอยู่
อยู่ได้ยินเสียงคลื่นดังสนั่นลั่นทุ่งเลย
ผมสะดุ้งตื่นตกใจเลยนะครับ

พบว่าไอ้กันศาสตร์ปูนมันพังลงมาขวางประตูไว้
ผมมองหาช่องว่างมองหารูนะครับ
ผมรีบมุดออกมาเพื่อมาหาด้านนอกเลย

เพราะว่ากลัวว่าอาคารมันจะซุดมันจะถล่ม
คือตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าอะไรมาถล่มบ้าง
รู้แต่มีเศษปูนแล้วก็ดูสิคุณ

ก่อนหน้านี้ผมเคยแจ้งนิติบุคคลคอนโดแล้ว
ให้เข้ามาดูเพราะว่าผมเคยเห็นรอยร้าวของกันศาสตร์ปูนเนี่ย

แต่ทางนิติบุคคลก็ยังไม่ดำเนินการแก้ไข
จนกระทั่งมาเกิดเหตุในครั้งนี้นะครับ
ด้านของเจ้าหน้าที่นิติบุคคลของอาคารก็กล่าวยืนยัน
ว่าในส่วนของโครงสร้างตัวอาคารเนี่ย
ไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดนะครับ
มีเพียงการพังถล่มของกันศาสตร์คอนกรีต

ส่วนสาเหตุทางด้านนิติบุคคลก็บอกว่า
ได้รับแจ้งมาเหมือนกันจากลูกบ้านนะฮะ
ว่าพบรอยร้าวที่เกิดขึ้นที่กันศาสตร์ปูน
แต่ยังไม่ทันปรับปรุงแก้ไขอันนี้ก็ยอมรับ
ทีนี้ครับต้องไปดูอีก สิบเอ็ด อาคารที่เหลือนะฮะ
ว่าจะมีความแข็งแรงหรือว่ามีรอยร้าวอะไรต่าง
ตรวจสอบทั้งหมดเลยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอย
ส่วนทางด้านของผู้มนวยการเขตประเวทคุณ
ลงพื้นที่แล้วนะฮะ นายวรเศรษฐ์วิสารศักดิ์นะฮะพร้อมกับวิศวกรโยธามาตรวจจุดเกิดเหตุคุณ ก็คาดว่าแบบ
นี้คือกันศาสตร์เนี่ยมันก่อสร้างมานานแล้วเพราะว่าอาคารต่างๆมันยี่สิบปีแล้วนะคุณนะยี่สิบปีแล้วรวมถึงอาคารนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็กันศาสตร์มันน่าจะรับน้ำหนักทั้งคอมเพรสเซอร์แอร์ใหญ่ๆเนี่ย
อีกอย่างช่วงนี้ฝนตกดินมันอาจจะไปอุดท่อระบายน้ำ
ของกันศาสตร์ปูน น้ำไหลลงไม่ได้คุณว่าเป็นยังไง ค่ะ
พอมันรับน้ำหนักแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหวสะสมนานเข้า
มันก็เลยพังถล่มลงมาแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ทางวิศวกรเขาก็ต้องไปตรวจสอบอาคารอื่นทั้งสิบเอ็ดอาคาร

แล้วก็พยายามที่จะรื้อเศษซากปรักหักพังออกมาก่อน
เพื่อให้ผู้พักอาศัยได้เข้าไปข้างในได้นะฮะ
แต่ว่าเขาบอกไม่กระทบถึงโครงสร้างหลักของอาคาร
แต่เอาจริงก็ต้องตรวจสอบทั้งหมดเพื่อความปลอดภัย
คือตอนนี้สิบเอ็ดโมงห้าสิบสองใช่ไหม

ในพระบรมราชุปธรรมหรือว่าวสทเนี่ย

นำโดยรองศาสตราจารย์สิริวัฒน์ชัยชนะนะคะ
อุปนายกสมาคมก็ลงพื้นที่
แล้วก็เดี๋ยวจะไปตรวจสอบดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

ที่มีกันศาสตร์ปูนต้องระวังด้วยนะครับ